รู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะฝนตกฟ้าครึ้มมาตลอดเลยแต่หลังจากนี้ค่ะเราตรวจสอบพบว่าฟ้าเนี่ยจะเริ่มกลับมาเปิดเริ่มเห็นแสงแดดกันบ้างค่ะส่วนอุณหภูมิพุ่งสูงแตะสี่สิบองศาค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะยังเป็นภูมิภาคที่มีสภาพอากาศร้อนจัดเลยคุณผู้ชมหลังจากนี้นะคะแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบ้างนะคะร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกฝนกลับมาลดลงค่ะฟ้าเปิดแดดออกกลางวันอากาศร้อน สามสิบเจ็ด องศามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งเน้นตกฝั่งอันดามันนะคะร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตกหนักในบางแห่งค่ะอุณหภูมิ
ระหว่างวันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศา จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
กลางวันอากาศร้อน สามสิบเจ็ด องศา มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ In the following days, there will be less rain. Temperature will rise again, reaching forty degrees before thunderstorm.